อุ้ย
วัง เฮ้ย
สวัสดีสวัสดีสวัสดีสวัสดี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

พวกเรา พวกเราเป็นพยานให้ให้ให้ชาววีโว่เราด้วยนะครับตอนนี้เจ้าหน้าที่ค้นตัวนะครับ
พวกเราไม่มีอะไรอยู่แล้วครับผม พวกเราแวะมากินข้าวนะครับ
ขอดูอาวุธหน่อยแค่นั้นเองครับ ไม่มีครับไม่มีอาวุธครับพี่ครับกระเป๋า